คุณผู้ชมคะไม่ปล่อยให้ชาวเน็ตต้องคาใจต้องสงสัยอยู่นานค่ะ
สำหรับพี่แคนดี้รากแก่นนะคะหลังจากที่ถูกกล่าวหาว่ากักตุลแอลกอฮอลเอทานอลกว่า หนึ่งหมื่น ลิตรนะคะ
ล่าสุดได้ตั้งโต๊ะชี้แจงผ่านไลฟ์สดนะคะพร้อมกับทนายเจมส์และเจ้าของแอลกอฮอล์ตัวจริง
ยืนยันความบริสุทธิ์ใจของตัวเองอย่างเป็นทางการครั้งแรกค่ะว่าแอลกอฮอล์กว่าหมื่นลิตรและของกลางทั้งหมด
ไม่ได้เป็นของเธอนะคะแต่เป็นของคุณแอนดี้ที่เตรียมไว้สำหรับบริจาคจริง
มีเอกสารยืนยันทั้งหมดเธอเนี่ยทำหน้าที่เป็นเพียงช่วยประสานงานหาสถานที่เก็บของให้ก็เท่านั้น
ส่วนเรื่องหลักฐานทางการเงินที่ทางตำรวจบอกว่าสามารถเป็นหลักฐานมัดตัวเธอได้
พี่แคนดี้เชื่อว่าน่าจะเป็นเงินจำนวนหกหมื่นห้าพันบาทโอ้โหค่ะ
ซึ่งมีลูกค้ารายหนึ่งเขาโอนมามัดจำให้เธอหาแอลกอฮอล์เพราะอย่างที่ทราบกันดีว่าเธอเนี่ยเป็นแม่ค้าออนไลน์
แต่สองวันต่อมาเธอไม่สามารถหาของได้ก็เลยโอนเงินคืนกลับไป
แต่หลักฐานการคืนเงินมัดจำเนี่ยคุณตำรวจยังไม่เห็น
ซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับของกลางที่ถูกยึดพร้อมกับตัดเพราะว่า
สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันบั่นทอนจิตใจเธอมากๆแต่ก็ยืนยันว่าจะเดินหน้าช่วยเหลือองค์กรต่างๆต่อไปค่ะ
บอกตรงๆนะคะว่าข่าวที่ออกไปก่อนหน้านี้มันบั่นทอนใจแคนดี้เหลือเกิน
ทำความดี อืมถ้าเราบริสุทธิ์ใจเรื่องแค่นี้ก็ไม่ต้องกังวลใจอะไรนะคะคือตอนแรกเนี่ย
เอกสารที่ขอมาเนี่ยเขาบอกว่าขอมา

ตำรวจเขาแจ้งมา แต่ว่าอันนี้คุณแคนดี้เขาก็ยืนยันความบริสุทธิ์ใจ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอกันอีกทีนึงว่าคดีนี้จะจบลงอย่างไรนะคะ